มาดูคดีของเสียโป้กับเนวัดดาวกันหน่อยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวทั้งเสี่ยโป้และเนวัดดาวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพราะว่าสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
คดีนี้ก็จากกรณีที่ตำรวจปอทเขาจับกลุ่มในความผิด
ชักชวนให้มีการเล่นพนันออนไลน์กันรวมทั้ง
ยังนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนำตัวนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสี่ยโป้
และนายมัคครินทร์พุ่มศาสตร์หรือเนวัดดาวออกจากห้องควบคุมตัวไปยังศาลอาญาเพื่อฝากขังผลัดแรกค่ะ
ท้ายคำร้องเนี่ยตำรวจปอทคัดค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
อีกทั้งกระทำผิดมีผู้ร่วมขบวนการหลายราย
ส่วนนางสาวจุธามาจันทีภรรยาเสียโป้ตำรวจแยกนำตัวไปฝากขังที่ศาลแขวงดอนเมือง
ท้ายคำร้องก็คัดค้านการประกันตัวเช่นกันค่ะ
สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ตำรวจปอทจับกุมทั้งสามคนจากข้อหากระทำผิดตามพระราชบัญญัติการพนัน
และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ผู้ต้องหามีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ YouTube
มีการชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์
และยังนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ซึ่งพันตำรวจเอกขวัญชัยพัทรักษ์ผู้กำกับการสามบกปทบอกว่า
ทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการกระทำความผิด
นำเข้าคลิปชักชวนให้เล่นพนันจำนวนถึง ห้าสิบเจ็ด คลิป
รวมทั้งหมดแล้ว ร้อยแปด ครั้ง ระยะเวลาก็คือตั้งแต่มกราคมมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
ส่วนผู้ร่วมขบวนการรายอื่นอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
ทางตำรวจนั้นมีข้อมูลและเบาะแสแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เบื้องต้นก็มีทั้งบุคคลที่ทำหน้าที่โอนเงินมาให้เสียโป้
หรือทำหน้าที่เป็นเจ้ามือรับแทงพนันออนไลน์
และทั้งหมดยืนยันว่ายังอยู่ภายในประเทศนะคะ
ด้านเสียโป้บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับตามปกติไม่ได้กังวลหรือเครียด
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
อ้างบอกว่าหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาเนี่ยเป็นหลักฐานเก่าที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนแล้ว
ต่อมาญาติผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ สองแสน บาทเพื่อขอประกันตัวค่ะ
แต่ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาลพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงนำตัวเสียโป้และเนวัดดาวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ขณะที่ภรรยาของเสียโป้ทนายความก็ยื่นประกันตัว หนึ่งแสน บาทศาลไม่อนุญาตเช่นกันนะคะก็คุมขังไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางค่ะ